ก็เดี๋ยวพูดถึงเรื่องของปริโอลิมปิก

เพิ่มเติมจากที่โค้ชโชคบอกเมื่อสักครู่แล้ว

ได้รู้ว่าครั้งนี้เนี่ยโอกาสของเรามีมากน้อยแค่ไหนนะครับ

ที่มารายงานตัวเนี่ยก็จะมีนักเตะหลายคนที่เคยเล่นอยู่ในชุดสิบเก้าปี
นะครับในชุดล่าสุดด้วยแล้วก็ชุดก่อนหน้านั้นด้วยนะครับ
ผู้สาประตูก็จะมีรัตนัยส่องแสงจันทร์จากเพื่อนตำรวจ
สมพรยศจากเทโรแล้วก็วัชระบัวทองจากโอสถอันนี้ก็จะเป็นสองคน
อย่างสมพรยศกับทางวัชระเนี่ยก็เล่นอยู่ในในรอบคัดเลือก
ที่ไทยรัฐถ่ายทอดสดอยู่แล้วกองหลังเป็นไงพี่บี
พีรพัฒน์ทิสตองโดเนี่ยเพิ่มเข้ามา อดิศรพรหมรักนะครับ ฮะ
สุรพัฒน์กิ่งแก้วแล้วก็มีโชคมหาสารนุกูลนี่ก็สิบเก้าปี ใช้ได้
ใช้ได้ใช้ได้ใช่ไหมครับครับผมอ่ากองกลางธนบูลยังเจ็บอยู่
แต่ว่าก็ยังต้องเสี่ยง น่าคิดว่าน่าจะหายทัน น่าจะหายทันอะ
ใช่แล้วก็มีชนะทิพย์นะครับทศวรรษสหรัฐกัญญาโรธเนี่ย
ของเชียงรายแล้วก็มีธนาศิษริพลาของบางกอกกราส
รวมถึงประกอบเปรมพัก ครับ ตรงกลางนี่ถือว่าครบเครื่อง
ทั้งลุกทั้งรับ เป็นส่วนผสมที่ลงตัวนะครับก็มีเก่าและใหม่เข้ามาเพิ่มเติม
กองหน้าชายวัฒนศรีนาวงศ์นี่ก็เล่นตั้งแต่ในรอบคัดเลือกนะครับ
แล้วก็มีพินโยพินิษฐ์ เจรบสัมภาวดีแล้วก็นัทวุฒิสมบัติโยธาที่เสริมเข้ามา
กองหน้าอาจจะเหนื่อยนิดนึง นะฮะครับ
ผู้เล่นนะครับจากสองสโมสรยังขาดอยู่ก็คือจากเมืองทอง
ก็คือมีสุริยาสิงหมุ้ยสุพรรณทองสงฆ์นะครับที่เพิ่งจะเรียกติดเข้ามา
เล่นดีอยู่เหมือนกันแล้วก็มีธีรพัฒน์พ่วงจันทร์ กสิเดชเวทยาวงศ์ ครับ
รวมถึงบุรีรำจะมีนรึบดินกับชวัดวิรชาติ
สองทีมนี้เนี่ยบุรีรำกับเมืองทองก็ยังเหลือโปรแกรม

ยิมวรชิตก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับมาแล้วก็ไปสมทบกับเพื่อน
ครับลุ้นเชียร์กันนะครับสิบสามมกราคมปีหน้าเจอกับซาวดีอาราเบีย
แล้วก็มี สิบหก มกราคมเจอกับญี่ปุ่นแล้วปิดท้ายเจอ สิบเก้า มกราคมเจอกับเกาหลีเหนือ
คู่แข่งที่เคยอยู่สายเดียวกับไทยในรอบคัดเลือก แล้วก็ไทยเสมอ ศูนย์ศูนย์ เสมอแบบเหนื่อยเหมือนกัน ค่ะ
ใครช่างไปจับฉลากมานะ มือดีดี นะฮะ ถูกนะครับ ครับ สุดท้าย เจอดิ คู่รักคู่ แค้น
เรื่องราวของไทยลีกกันบ้างนะครับบทสรุปที่ออกมาหลังจากที่ได้แชมป์เรียบร้อย
ได้ทีมตกชั้นเรียบร้อยไหนก็มาสัปดาห์นี้
ไม่เตะกันหมดโปรแกรมไปแล้วเนี่ยสรุปกันสักหน่อยแล้วกันให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ
ดูหัวตารางกันก่อนก็แชมป์เป็นบุรีรำที่รู้ไปก่อนนั้นแล้วแล้วก็มีเมืองทอง
เดี๋ยวก็กลับมากันใหม่คือสุพรรณเนี่ยผมเชื่อว่าไม่มีปัญหาหรอก
เรื่องของเงินถุงเงินถังจะมาปรับปรุงสนามหรือว่าปรับปรุงมาตรฐาน
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าให้ชมบุรีได้ไปก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
คือชมบุรีก็ไม่รู้หรอกว่าตัวเองต้องได้ไปนะครับแต่ก็ต้องเตรียมตัวให้ทัน
มันเกิดเรื่องนี้ขึ้นเนี่ยบางทีมันกลับมากระตุ้นนะครับทุกสโมสรอื่นๆด้วยว่า
เรื่องนี้เขาเอาจริงเอาจังนะ ทำมาทั้งปีนะ
คิดเองเออเองมันไม่ได้ของบางอย่างเนี่ย นะฮะครับ
นะฮะหมดสิทธิ์แล้วนะครับสำหรับสุพรรณก็เป็นบทเรียนสำหรับปีหน้ากันแล้วกัน
นะครับเพราะว่าหลาย ๆ ทีมอยากมายืนจุดที่สุพรรณยืนเนี่ยแหละ
นะครับก็ลองดูนะฮะ

แล้วก็มีการท่าเรือตามมา ไปเริ่มใหม่
เพราะว่ายังเหลืออีกสามคะแนนที่มีปัญหากับแบงคอ
ก็เป็นสามคะแนนที่อยู่ในศาลปกครอง
สัปดาห์หน้าผมคิดว่าน่าจะได้เรื่องได้ราวแล้ว

เราต้องรู้แล้วครับว่าใครจะเล่นในฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีก
ใครจะเล่นในฟุตบอลลีกวันต้องรู้แล้วนะครับค่ะ
ผมคิดว่าแบงคอกไม่มีปัญหาแล้ว
นะครับเนื่องจากเขาไม่ได้ผลได้เสียอะไรได้ที่ส่งที่สาม

แต่ทีมที่จะมีปัญหาก็คือสระบุรีนะครับ
แต่ว่าคำให้สัมภาษณ์ของ คุณวีรพลอดิเรกสารประธานสโมสรบอกแล้ว
ฟุตบอลนั้น มันยังจบแค่ในสนามครับ
ขุนศึกสระบุรีทำหน้าที่สมเป็นขุนศึก
แห่งวงการฟุตบอลไทยคือสู้อย่างสมศักดิ์ศรีในสนามไปแล้ว ค่ะ
ส่วนเรื่องที่ใครไปฟ้องร้องกันนอกสนาม

เขาจะไม่ไปฟ้องร้องต่อ นะครับ อืม
เพียงแต่ว่าเขาอาจจะเลิกทำทีมแล้วก็คนอื่น

คนอื่นคนรุ่นใหม่มาทำต่อไป
ก็ให้เคสนี้เป็นเคส
ผมว่าเป็นเคสที่น่าจดจำของฟุตบอลไทย

ถ้าคุณไปฟ้องศาลอื่นจะขับพ้นสมาชิกนะครับ
เอาตรงนี้มาใช้ นะครับ ค่ะ อืม

ก็ถือว่าเป็นการตัดไฟต้นลมที่ดี
ถึงแม้จะช้าไปหน่อยแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีมาตรการอะไรเด็ด

ไหนก็พูดถึงตารางคะแนนกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ความยิ่งใหญ่ของบุรีรัมยูไนเต็ดนะครับ
แชมป์โตต้าไทยพิมเมอร์ลีกสมัยที่สามติดต่อกัน

สามสิบสี่ นัดนะครับของทีมแข้งซอกกราวหรือว่าปราสาทสายฟ้า
ก็เตะไปนะครับ คือชนะถึงยี่สิบห้านัดเสมอเก้านัด
แล้วก็ยิงไป เก้าสิบแปด ประตูมาก สุดในลีก ยิงได้เยอะมากๆ
เสีย ยี่สิบสี่ ลูกครับ น้อยสุดในลีกเช่นเดียวกัน
ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าพอเป็นแบบนี้เนี่ย

เพราะว่าดิโอโก้หรือซันโต้เนี่ยก็ยิงไป สามสิบสาม ลูก

เป็นนักฟุตบอลต่างชาติคนแรกในรอบกว่า สิบ ปี ที่ได้ อืม
ไม่แปลกใจนะว่าทำไมเคยมีข่าวว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเคยอยากได้ตัวนะฮะ ครับ
ในสมัยที่เขาเล่นอยู่ที่กรีซ

ก็จบอันดับที่เจ็ดแต่ว่าได้รับใบเหลืองน้อยที่สุด
ก็คือห้าสิบเจ็ดใบแล้วมีใบแดงใบเดียว

ส่วนน้องใหม่ละกัน ที่จะขึ้นมาเล่นในฤดูกาลหน้าครับ
ตอนนี้ได้สองทีมแน่แล้ว
ก็ต้องมาดูว่าทีมที่สามที่จะขึ้นมาจะเป็นทีมอะไรนะคะ
ระหว่างทีมสุโขทัยกับนครปฐม

มีเรื่องมีราวข่าวล่ำข่าวลือ
เรื่องปัญหาเรื่องการเงินทั้งคู่เลยค่ะ

ก็ต้องดูว่าเขาจะแก้อย่างไรในช่วงพักซีซั่นอย่างนี้
แต่ข่าวแยกทางนะทั้งสองทีมนี้
ไม่มีข่าวตัวไหนเข้าไปเลย

ปิดฤดูการเนี่ยก็จะเริ่มมีการเสริมทัพพูดคุยกันไว้ก่อน

เรื่องราวของฟุตบอลโตต้าแม่โขงคลับแชมเป็นชิป
ติดตามทั้งหมดได้ในช่วงเซียนบอลหัวเขียวครับ
เซียนบอลหัวเขียว วันพรุ่งนี้ ครับ โปรแกรมก่อนแล้วกัน
เปิดไทยรัฐทีวีค่ะเริ่มเปิดเลยตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที หกโมงครึ่งนั่นแหละ
ก็จะมีการพูดถึงนักเตะทั้งสองทีม

พร้อมก่อนคร่าวก่อนที่การแข่งขันจริงจะเริ่มต้นขึ้นตอนหนึ่งทุ่มตรง

ก็จะต้องไปเจอกับบึงเกตอันกอร์ที่พลิกล็อกนะคะชนะ ทีมจากเวียดนาม

บุรีรำเนี่ยก็ตัวจริงก็คาดว่าจะใช้ชุดเต็ม
แต่ว่าผู้เล่นที่ผมเช็คจากรายชื่อมาเนี่ย

พวกนี้ยังไม่มีชื่อที่ส่งมาให้ล่าสุด
แต่ต้องดูว่าเดี๋ยวคุยกับฝ่ายจัดแล้ว
จะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่าน่าจะ
ขุนกำลังเดิมเพราะว่าอย่างพวกแจนสั้นเนี่ยบางคนอาจจะไม่อยู่ในสัญญาก็ต้อง
ใช้ในแมทสุดท้ายส่งท้ายกันไปเลยนะครับ
อาจายี่สุชาวโกสุนกิธีรทรนะครับ
จักรพันธ์แก้วพรมแล้วก็ดีโอโก้กับกิเบโตมาเชน่า
ก็จะประจำอยู่ในแดนหน้าอยู่แล้วนะครับ
เป็นแชมป์ลีกจากกัมพูชาแต่ว่าเป็นฤดูการปกติ
เพราะว่าคือกัมพูชามันมีฤดูการปกติปุ๊บเขาก็จะเอาทีมเหมือนหัวตาราง
ไปหาเล่นในโคต้าพวกโคต้าของเอเชีย
คือเรื่องปกติเนี่ยพวกเขาเป็นแชมป์

ขอให้เป็นแชมป์ฤดูการปกติก็จะได้มาแข่ง
ก็ถือว่าผ่านผ่านด่านหินเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่พีชบอกไปในรอบรองเนี่ย
คือแชมป์เก่าอย่างมินเหลืองเนี่ยคือไม่น่าพลาดนะ
แล้วนำสองครั้งสองคราวมาโดนทางบึงเกดยิง
แซงเลยโดยเฉพาะจันวัฒนาการเนี่ยน่าจับตามองมาก

มีแฮทริกเลยใช่ไหม ใช่ครับ

เคยเห็นลีลาของเขาในฟุตบอลปรีมปิก
รอบคัดเลือกแล้วที่ไทยรัฐทีวีเราถ่ายเนี่ย
เห็น ชัดๆเลยนะ กว่าที่เจนรบจะมายิงได้เนี่ยเหนื่อยนะแมตช์นั้นเหนื่อยนะ

ฉะนั้นผมก็คิดว่าคือหลายคนที่เล่นอยู่ในกัมพูชา
ชุดนี้ของสโมสรก็จะมีนักเตะผิวสีด้วย
แต่ว่าแกนหลักส่วนใหญ่ในพวกนี้เขาเล่นเกมรับดี

ก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกคือ

เพราะเขามีความเร็วจากเตยี่แล้วก็จันวัฒนากา
ส่วนของบุรีรำเนี่ยตู้มปิดบัญชีอยู่แล้วก็

เจอกับกองหลังดีบุกดีก็เป็นการวัดกันเลย
ใช่นะครับแม้ว่าจะเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมของกัมพูชาก็จริง
แต่ก็ต้องยอมรับครับว่ามาตรฐานบุรีรัมย์มันยกระดับพ้นอาเซียนไปตั้งนานแล้ว
นะครับและเกมนี้เนี่ยเป็นถ้วยที่อยากได้มาก
มันไม่มีอยู่ในตู้โชว์สโมสรนะคุณคิดดูแล้วกัน

เพราะฉะนั้นบุรีรำจะชนะด้วยสกอร์สองประตูขึ้นไปเลยครับ
ผมคิดว่านะขออย่างเดียวคืออย่าประมาทเท่านั้นเอง

ใช่นะครับชิงตลอดนะครับในทุกถ้วยที่ผ่านมา
เอาละครับนี่ก็คือเรื่องราวที่เราพูดถึงกันนะครับ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้ติดตามเต็มกับการถ่ายสด
นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือเข้าสัญญาณแต่หกโมงครึ่ง

ก็คืออยู่จนจบถึงรับถ้วยแชมป์เลย
ไม่ว่าทั้งทางกัมพูชาจะได้หรือว่าทางบุรีรำจะได้

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับไปตามช่วงสุดท้ายของ
รายการกับศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ